ยายสวัสดีครับ

ยาย นี่ สวัสดี จ้ะยายขอวางเลยลูก

ยายโอ้

ลิ้นลูก
อร่อยลูก อืม อร่อยจริงเหรอ เอ้าแบ่งให้พี่

เป็นคนแก่ลูก
ไม่ใช่เห็นที่มาขายของ

มันเป็นยังไงร้องโอ๊ยอายโอ๊ยอายอยู่เนี่ยยาย

ช่วงเนี้ยขาข้างขวามันปวดๆลูกเนี่ย

ข้างซ้ายลูกข้างซ้าย นี่

ซ้ายลูกยายแก่แล้วยายหลงลืมหลงลืมลูก
ไม่ใช่หลงลืมยายหลงมุกยาย
ข้างซ้ายลูกข้างซ้ายก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปเนี่ย

ธรรมดาแหละยายคนเราอายุเยอะมันก็ต้องปวด

ข้างขวาเนี่ยอายุเท่ากันเลย

หมายถึงมีลูกสองคน อ๋อ

ล่าสุดทะเลาะกันจะให้ยายไปอยู่ด้วย

ไอ้คนอยู่เชียงใหม่ให้อยู่ภูเก็ต
ไอ้คนอยู่ภูเก็ตไปให้อยู่เชียงใหม่

ยาย โอ้นั่นใส่แล้วแก่เลย อะ อะ เออ

ยายก็เลยเครียดไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ดี โอ้ยเครียดทำไมแล้วลูกมันรักกัน
ฮะ ลูกมันรักกันดิ

ไอ้คนที่อยู่เชียงใหม่ก็ไล่ให้ไปอยู่ภูเก็ต
ไอ้คนที่อยู่ภูเก็ตก็ไล่ให้ไปอยู่เชียงใหม่
ยายก็เลยต้องอยู่คนเดียวลูกเอ้
เอา ปะโถ แบบเนี้ยเอามา เอา

คุณยาย

ใช่ลูกขายส้มตำลูก เอาอย่างนี้
ขายส้มตำใช่ไหมผมเหมาเลย สงสารยายเขา อืมเหมาส้มตำหรือเหมายายลูก ปากดีเดี๋ยวถีบหน้า ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็น นี่ยายเองนี่ยายเอง อุตส่าห์ ช่วยแล้ว อะอะอะอะไม่ต้อง

ไม่เหมือนอุดหนุนยายแล้วกัน ยาย เอาตำปู ได้เลยลูก เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องแกะ
ใส่ปูไหม เออแล้วต้องใส่ปูไหม ตำปูก็ใส่
ปูสิยาย เออ เออ

นี่ตามเนี่ยระวังติดคอนะ

เดี๋ยวเข้าใจผิดแล้ว
นี่ไงตามปูลูกไม่มีน็อตผสมเลยนะลูก

ยายสั่งตำปูผมไม่ได้สั่งตะปู

ไม่เอาแล้วเอาเป็นตำปลาร้าดีกว่า
ตำปลาร้าได้ลูก ได้ลูก ใส่น้ำปลาด้วยนะ เออ

หมดลูก หมดทุกอย่าง

หาซื้อของที่ร้านเองเนี่ยแหละ อ๋อ แล้วยายยัง

น้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
คุณยายครับอันนี้ดีด้วยแล้วก็ถูกด้วย
ยายซื้ออันนี้ไปตำส้มตำอร่อย

ปลาร้าถูกสุด น้ำปลาร้า ถูกสุด อัน นี้ถูกสุดน้ำปลา ถูกสุด น้ำ อันนี้ถูกที่สุด เฮ้ย โอ้ยหยุด ลูก หยุด หยุดหยุด

ยายขออันที่ถูกที่สุดแล้วกันลูก
และตกลงเครื่องปรุงรสกลิ่นแรงแบบไหนราคา

มาทางนี้เลยค่ะมาพิสูจน์กันระหว่างเครื่องปรุงรสกลิ่นแรง
หรือว่าเป๊กอันไหนกลิ่นแรงกว่ากัน

นี่คือแก้วตาน้ำปลาร้าอย่างดีนะฮะคุณสองคนครับ

ถ้าคุณเลือกเป็นน้ำปลาร้าข้อนี้ว่าถูกที่สุด
คุณจะได้ผ่านเข้ารอบข้อต่อไปคุณเชื่อ
ค่ะนคร คะ นี่ของ น้าดีกว่าถูกที่สุด
จ้ะ กะปิตราชูตาช่าง

ถูกจริงก็ต้องน้ำปลาแท้ตาหอยหลอด

เวลาเขามาขายของเขาจะมีขายน้ำปลา
อ่าบ้านซ้ายบ้านขวาได้ยินแล้ว
โบกมือโบกผ้าเอาขวดมารอมาเปลี่ยนกันได้เลย
มาแล้วน้ำปลาแท้ตาหอยหลอด
รสดั้งเดิม หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร

อันนี้รถอีกคันหนึ่ง อ๋อรถอีกคันหนึ่ง
เชิญแล้วครับโบกมือโบ

แล้วตอนนี้รถไต่ถังกำลังไต่แล้วงั้น งั้น
ขอบคุณนะคะพี่บอลนครน้ำเบิร์ดด้วยขอบคุณค่ะ

ตอนนี้เจ้าอาวาสกำลังใส่ถังอยู่แล้วค่ะ
แม้หลักสูตรของคนทำกับข้าวเลยนะ
จะต้องเคยซื้อคุณเจมส์

น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้เคยไหม
น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้ไม่เคยค่ะแต่
แต่ก็เคยซื้อยี่ห้อ อื่น ราคามันน่าจะไล่ๆกันแหละเคยซื้อ ยี่ห้ออื่น
แต่ว่าปกติที่เคยใช้ขวดเล็กเนาะ

ก็ประมาณ สามห้าอย่างเงี้ย สี่สิบขึ้นแล้วอะ สามสิบ สามสิบห้า
แต่ไอ้ที่ถูกที่สุดเนี่ยค่ะมันต้องมันน้ำปลา
เพราะว่า เคยซื้อ ยี่ห้อหนึ่งที่แบบใช้มาตลอดเลย
ก็ราคาสูง แต่แบบประมาณเนี้ย จะถูกกว่า
ก็เลยคิดว่าน้ำปลาเนี่ยค่ะจะถูกถูกกว่า ใช่คุณคิดว่าน้ำปลาถูก
แต่อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรใช่ แต่อันนี้มันเป็นขวดใหญ่

ตอนนี้คุณตัดน้ำปลาร้าออกนะตอนนี้เหลือกะปิกับน้ำปลา

ขอตอบเป็น กะปิค่ะ กะปิ

งั้นเป๊กจะเฉลยที่น้ำปลาร้าที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ
แก้วตาน้ำปลาร้าเจ็ดร้อยมิลลิลิตรที่คุณนุ้ยและคุณเจมไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้าบาท ห้าบาท
และกะปิ ตราชูตราช่างกะปิแท้หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมที่คุณเจมส์และคุณนุ้ยเลือก

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า สี่สิบเอ็ด

เอาล่ะ วัดกันที่สินค้าตัวสุดท้าย
เครื่องปรุงรสกลิ่นแรงที่คุณเจมส์และคุณนุ้ยไม่ได้เลือก
คือน้ำปลาตาหอยหลอด
น้ำปลาแท้ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร
ต้องแพงกว่า สี่สิบเอ็ด บาท
และราคาของน้ำปลาตาหอยหลอดอยู่ที่
แพงกว่า
สี่สิบ

ว

กะปิค่ะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

สะสมมาแล้วค่ะคุณเจมส์คุณนุ้ย

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบเนยสามสิบกรัมครับ

อันนี้ถั่วลันเตาแพ็คหนึ่งมีหกห่อ
รสกุ้งถูก มาก ห้า ค่ะ
ของผมเป็นถั่วลันเตากรอบนะฮะ

แบบกระป๋องนะฮะ

ค่ะ ราคานี่ถูกที่สุดเลยล่ะ นี่ถู

ผมคุณนุ้ยอันนี้ถูก ผมถูกกว่า เอา

แต่นี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณนุ้ยและคุณเจมส์ค่ะ

ถั่วจากกรีนนัททั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ